เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นการปล้นปืนที่บริเวณย่านวังบุรพา
เหตุการณ์แบบนี้นะครับถือว่าสามารถจับกลุ่มรวบตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
จากการทำงานของตำรวจที่ทำงานกันเป็นทีม
และสามารถจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีมาสืบสวนสอบสวนได้แล้ว
ต้องยกความดีความชอบให้กับจักรยานยนต์รับจ้างพลเมืองดีนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยพุ่งชนคนร้าย
เพื่อสกัดจับเอาไว้ได้หนึ่งคนก่อนแล้วก็ขยายผลจับกลุ่มคนอื่น
ได้ตามมาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้
สำหรับฮีโร่เสื้อกั๊กจากรายงานพิเศษโดยคุณเศรษฐาโสรินครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีที่นายนิธิอิ่มรส
คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ตัดสินใจขับรถจักรยานยนต์
พุ่งชนหนึ่งในคนร้ายชาวจีนร่วมกับเพื่อนอีกสามคน
พยายามบุกเข้าป้นปืนของร้านขายปืนอินเตอร์อาร์ม
ภายในศูนย์การค้าสามยอดพลาซ่าถนนเจริญกรุงแต่ไม่สำเร็จ
เพื่อนร่วมแก๊งถูกยิงบาดเจ็บสามคนส่วนคนร้ายรายนี้
หลบหนีเข้ามาภายในซอยสิริชัยหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
หนุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้างพลเมืองดีรายนี้เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
ขณะที่จอดรอผู้โดยสารอยู่ตามปกติได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายครั้ง
จึงวิ่งออกมาดูก็ได้พบกับคนร้ายรายนี้วิ่งหนีออกมาจากศูนย์การค้า
เขาจึงตัดสินใจขับรถจักรยานยนต์ตามไปช่วยจับคนร้ายทันที
แต่ขณะที่คนร้ายวิ่งหลบหนีเข้าไปในสวนลมมณีนาฏ
จากนั้นทำการเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะหลบหนี
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขาขับรถจักรยานยนต์ตามมาทัน
แต่คนร้ายรายนี้กลับวิ่งหนีต่อไป
เขาจึงตัดสินใจขับรถพุ่งชนเพื่อหยุดคนร้าย
พอจอดปุ๊บเขาก็ทำท่าจะจ้างรถผม

คนร้ายเขาวิ่งหนีผมเลย
ผมก็ขับมอไซค์ตามขึ้นฟุตบาทไปเข้าซอย

แต่ก็จับเขาไม่ได้คือเขาลุกกระโดดขึ้นไปบนนู้นก่อน

ตะโกนให้คนช่วยผมก็มีมอไซคันหนึ่ง
กระโดดฟ้าขาเขาไว้ตอนที่เขาปีน
เขาก็สะบัดหลุดแล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบนเลย
การเข้าช่วยจับคนร้ายของนายนิทิศ
ทำให้ตำรวจสามารถจับคนร้ายรายนี้เอาไว้ได้
ก่อนที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา

จะเข้ามาสอบปากคำจนทราบว่าคนร้ายรายนี้
คือนายหวีคุณเผิงชาวจีน
ซึ่งข้อมูลที่ตำรวจได้จากการสอบปากคำในหวี
ทำให้ตำรวจทราบว่ากลุ่มคนร้ายทั้งหมด
มีการวางแผนการทำงานเป็นกระบวนการ
เพราะมีการเตรียมรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุและหลบหนี
นอกจากนี้ยังพบว่าคนร้ายกลุ่มนี้
มีวิทยุสื่อสารพร้อมหูฟัง
จึงเชื่อว่าทั้งหมดมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
ส่วนจุดประสงค์ของคนร้ายกลุ่มนี้
จะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนร้ายข้ามชาติหรือไม่
ยังอยู่ระหว่างรอการสอบสวนของตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน